ไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยจั๊บ

จั๊บเนี่ยนะเวลาจะทำให้มันอร่อยเนี่ยมันต้องพิถีพิถัน
แล้วก็ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับด้วยเพราะว่าร้านนี้เขาเป็นก๋วยจั๊บในตำนานคุณผู้ชม
ขาขายมากว่าหกสิบปีแล้วอยู่ที่จังหวัดสุราธานีจ้า ลงใต้กันไปนะ
พิสูจน์ความอร่อยกันเลยกับคุณอำนวยเจนเสรีนะคะ
เจ้าของร้านก๋วยจับน้ำใสวีนัทค่ะสาขาสามแล้วนะ
ตั้งอยู่ที่ถนนวัดโพบางใหญ่ตะบนมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกเลยคุณค่ะว่านี่ร้านนี้ขายดีมาก
ค้าเข้ากันแน่นไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ

เขาก็สืบทอดสูตรต้นฉบับของก๋วยจับสูตรโบราณแบบนี้
ขายมากว่า หกสิบ ปีแล้ว
ซึ่งสูตรก๋วยจั๊บนี่เป็นก๋วยจับน้ำใสด้วยนะ
ก๋วยจับน้ำใสของที่ร้านเนี่ย
เดิมทีเป็นสูตรของคุณลุงนะคะ
ขายอยู่ที่ข้างตลาดสดเก่าเมื่อกว่า หกสิบ ปีแล้ว
สำหรับก๋วยจับวีนัทเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากนักกินเป็นอย่างมากเลย
ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีสามสาขาด้วยกัน
สาขาแรกจะขายอยู่ที่ตลาดหลังตลาดสด
สาขาสองน้องสาวเปิดร้านขายอยู่ที่ถนนฉลกรัฐ
และตัวเองก็มาเปิดสาขาสาม
ซึ่งสาขาสามก็ขายมายี่สิบปีแล้วคุณ
คุณอำนวยนะคะบอกเคล็ดลับบอกว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำก๋วยจั๊บคืออะไรรู้ไหม

วัตถุดิบมันต้องสดและมันต้องสะอาด
เพราะว่าทางร้านจะใช้ไส้หมูแล้วก็เครื่องในเป็นหลักถูกไหม

พวกไส้หมูเครื่องในเนี่ยถ้าทำไม่สะอาดเนี่ยโหทานไม่ได้เลยนะ
คือก๋วยจั๊บเนี่ยมันเป็นศาสตร์การกินเครื่องในของชาวจีนสมัยโบราณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้สะอาด และอร่อยด้วย
โดยทางร้านจะต้องนำเครื่องในต่างมาล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดี
ถ้าไม่สะอาดมันจะคาวคุณ นะคะและน้ำซุปหวานหอมเครื่องเทศมาก ถูกต้อง
แต่ว่าเป็นน้ำซุปแบบน้ำใสนะ
เส้นก๋วยจั๊บที่เป็นพระเอกของร้านส่งมาจากมหาชัย
มหาชัยเมืองใหม่นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเส้นมันจะม้วนกลมเล็ก
เวลาทานเข้าไปเนี่ยเส้นจะเหนียวนุ่มไม่เละครับ

ใช่มีเก๊กหวยโอเลี้ยง
ชาดำเย็นชาเย็นลำไย

มีแค่โอเลี้ยงเก๊กหวยชาดำต่างแบบนี้
แล้วที่สำคัญคือขายแก้วละห้าบาทเท่านั้นเองคุณ

สำหรับใครที่มีโอกาสไปจังหวัดสุราธานีนะคะ
อย่าลืมแวะไปทานก๋วยจั๊บอร่อยได้ที่ร้านก๋วยจั๊บวีนัท

เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ

เผื่อใครแวะเวียนไปแถวนั้นไปไม่ถูกโทรถามทางกันได้
เย่สุราธานีนะจ๊ะ

น่าทานจริงเลยนะคะคุณดูเครื่องเขาแน่นมาก